กลัวว่าจะไม่ได้จัดเลี้ยงปีใหม่อยู่แล้ว
โอมิครอนมันระบาดในประเทศไทยแล้วไง
แล้วมีข่าวนักท่องเที่ยวอิสราเอล

บวกบวกแล้วดันหนี
หนีจากโรงแรมในกรุงเทพมหานครนะครับ

แต่ล่าสุดนะฮะตำรวจท่องเที่ยว
ไปจับได้ที่เกาะสมุยสุราชธานี

ไปดูไทม์ไลน์หน่อยของนายโอฮัท

เป็นนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลครับ

วันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างรอผลตรวจ

สุขุมวิทย์กรุงเทพมหานคร

หนีออกจากโรงแรมแล้วผลตรวจออกมา

เข้าข่ายความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเข้า

พรบโรคติดต่อแล้วก็พรกรฉุกเฉิน

โรงแรมก็เลยไม่รับเข้าพักไง อ๋อ
แต่ก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในพัทยานั่นแหละ

เช่ารถตู้ลงใต้

พบเบาะแสว่าช่วงเช้าอยู่ที่ชุมพร
ลงเรือนะครับเที่ยวบ่ายสองครึ่ง

กระทั่ง ยี่สิบสอง ธันวาคม

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอกเกาะสมุย
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเกาะสมุย

ที่ร้านอาหารสมุยเพียนะครับ

เจ้าตัวเนี่ยโชว์ผลตรวจโควิด

แต่เจ้าหน้าที่ให้ตรวจซ้ำอีกตามมาตรการ

อีกหกชั่วโมงคุณรอหน่อยก็แล้วกัน

เราก็ดีใจกับคุณด้วยนะฮะ
กักตัวจนกว่าผลตรวจจะออกมายืนยันอีกครั้ง

ผู้วางกำลังป้องกันกันนะครับ

เพราะว่าหลบหนีการกักตัวในช่วงแรกมาครับ